ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าเขาบอกว่าบ้านไหนที่มีเด็กอ่อน
โอ้โหคุณค่ะคุณจะต้องระมัดระวัง
อย่าให้เขาคลาดสายตาเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าคลาดสายตาแป๊บเดียวอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะ
คุณเคยตกใจลูกตัวเองไหมคะคุณชิสา คุณชิสา

คุณเคยตกใจลูกตัวเองไหม
ลูกจะตกใจดิฉันมากกว่าที่ดิฉันตกใจลูกนะคะ
เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นตกใจลูกตัวเอง

แล้วแม่ตกใจลูกลูกเลยร้องไห้อะค่ะ

อารมณ์แบบจำหนูไม่ได้เหรอ

ปิดไฟมืดใช่ไหม ใช่ปิดไฟมืดอันนี้มันเป็นกล้องวงจรปิดไงมันก็เลย

แม่ตกใจดุ้งเลยอะ คงลืมแหละว่าลูกอยู่ใน

หลับแล้วตัวเองก็ออกไปอาจจะไปห้องน้ำอะไรอย่างนี้นึกออกไหม
กลับมาเสร็จหันโอ๊ยตัวอะไรถ้าอุทานได้ ถ้าอุทาน
ได้ตัวไรแต่หันไปโอ้ลูกเอ้ย

รู้ทันทุกเรื่อง ยินดีด้วยนะครับคุณสามีคุณชิสา ตอบ ค่ะ
อย่าหลอกอะไรนะนี่เขารู้ทันหมดทุกเรื่องเลยนะ

แล้วมีคนเคยตกใจคุณไหมคะ เยอะเนอะ ไม่มีไม่มี

พอเรื่องของผมพอแล้ว ไปดูเรื่อง เออน่ะพอเข้าเรื่องตัวเองไปเร็ว